ถ้าเกิดว่าเราไปวัดสว่างอารมณ์แล้ว
เราไปส่องขันน้ำมนตาทองนิ้วรายแล้ว
เราจะต้องไปอีกหนึ่งแห่งอีกหนึ่งจุด
ที่หลายคนบอกว่าอยากจะเอาแป้งไปด้วย
คุณยังจะพากลับไปที่วัดสว่างอารมณ์อีกรอบหนึ่ง

กลับไปที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะไปดูต้นตะเคียนที่นี่ค่ะ
เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่า
ให้โชคมาแล้วนักต่อนักเป็นตะเคียนโบราณ

นี่คุณผู้ชมบรรยากาศมันคุ้นนะ
ตะเคียนต้นนี้นะคะอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ที่เดิมนี่แหละ
เป็นต้นตะเคียนสมัยราชการที่
ห้าถูกขุดพบเมื่อไม่นานมานี้ก็คือปี สองพันห้าร้อย
มีความยาวสิบหกเมตรเลยนะ
และผู้ที่ขุดพบก็นำมาถวายให้กับพระอาจารย์แป๊ะ
เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นั่นเอง
ตะเคียนทองต้นนี้ค่ะสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมาก
เมื่อมีคนมาขอโชคลาภ
แล้วได้โชคกลับไปเยอะแยะมากมาย

ก็เลยมีการจัดทำเป็นโรงเรือน
ถวายให้กับต้นตะเคียนได้อยู่ในร่ม

ทำให้ทางวัดเนี่ยต้องจัดพื้นที่ทำที่แขวนชุดไทย ไม่ ได้มาขายชุดไทยไม่ได้อยู่พาหุรัตน์นี่คือ เขานำมาถวายเจ้าแม่ตะเคียน อ๋ อ ครับครับ
ทั้งนั้นนับร้อยร้อยชุดเลยคุณผู้ชม นอกจากนี้ยังไม่พอนอกจากชุดไทยแล้วก็ยังมีปูนปั้นไก่ โอ้เยอะจริง
หลากหลายชนิดเนี่ยคุณทั้งเล็กทั้งใหญ่นำมาแก้บนเป็นพันตัว

เยอะมากค่ะถึงขนาดพระอาจารย์แป๊ะเนี่ยต้องนำไปตั้งไว้ในสวนสาธารณะ
ที่จะทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามริมขอบสระถุงบัวแดงบ้างล่ะ
รวมไปถึงไปแจกจ่ายให้กับโรงเรียนบ้างหรือไปแจกจ่ายให้กับสถานพักฟื้นคนชรา
คือเอาไปตกแต่งสถานที่ต่างให้มันสวยงามนั่นเอง
เนื่องจากว่าคนมาแก้บนเยอะมากแปลว่าคนต้องขอพรแล้วแบบประสบความสำเร็จอะ
สมหวังตามปรารถนากันเยอะมากนะคะ
งานนี้ทางพระอาจารย์แป๊ะท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
แปลกใจมากที่มีนักเสี่ยงโชคมากันเยอะกว่าปกตินะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมาช่วงก่อนวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยสองวันสามวัน แต่เนี่ยมันวันที่ยี่สิบกว่าเองคุณ เร็วเร็วมากเร็วกว่ากำหนด ครับ เออก็เร็วอยู่นะ

คือทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเขาบอกว่า
ทางรัฐบาลจะช่วยเหลือคนยากจนก็เลยกลัวว่าจะมาไม่ได้
ก็เลยมาขอพรกันก่อนอย่างนี้นี่เอง
คือเดี๋ยวต้องรอวันนี้ความชัดเจนเพราะเดี๋ยวเขาจะแถลงนโยบายกันวันนี้
ต้องนั่นนะพระอาจารย์แป๊ะยังบอกอีกด้วยว่า
อย่าได้งมงายกับสิ่งที่มองไม่เห็น
การถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลนั้นมันอยู่ที่โชควาสนาของแต่ละบุคคล
แล้วมันก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคล
เห็นแบบนี้เราก็อยากจะย้ำเตือนคุณผู้ชมเสมอว่า
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าเรามีคำอวยพรจากพระอาจารย์
ก่อนจะไปฟังก่อนจะไปฟังผมอยากให้คุณผู้ชมยกมือขึ้นมา
นมมือไว้เลยสาธุสาธุแล้วพูดตามอาจารย์
แปะนะฟังกันให้ดีแล้วพูดตามเลยฮะ นิธิ รวยหรือไม่รวย รวย นี่ค่ะ หยุดกลับไปบายร้อยนิธิ รวยหรือไม่รวย รวย นี่ค่ะ นี่แบบ
นี้ รวย นี่พระอาจารย์ให้พรแหละ

คิดว่าเราจะรวยเราก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อมันเป็นเส้นทางสู่ความร่ำรวย
พระอาจารย์ท่านให้พรนานแล้วครับ

พระให้พรเราต้องสาธุสาธุสาธุ
ให้มันซึมเข้าไปทุกอนูของร่างกาย

เป็นสิริมงคลดิฉันอินกับการเข้าวัด
คนดีจิตใจดีนะ

ฟังธรรมแล้วอันนี้ส่งดีจะมาแบบนี้แหละ

ค่ะของคนนี้โงเห้งดีด้วยคุณผู้ชม
แต่ว่าจะซึมเศร้าช่วงวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก

มันแล้วแต่บุญแต่โชคชะตาของแต่ละคน
อย่างที่พระอาจารย์แป๊ะท่านบอกไว้
ใครจะดวงดีดวงเฮงถูกรางวัลไม่ถูกรางวัล

อย่าไปงมงายอย่าไปคาดหวัง
สิ่งที่มันมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้
อย่าไปยึดติดมาก ค่ะ แต่ขอให้ทุกคนรวย
ขอให้โชคดีกันนะครับ